ในวันที่สามสิบมีนาคมนี้ค่ะ
จะมีอีเวนต์ใหญ่ทางโหรศาสตร์เกิดขึ้น
และในครั้งนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ
เพราะว่าพระราหูค่ะย้ายมาจะได้ตำแหน่งที่ดี
นั่นก็คือตำแหน่งเทวีโชค
ซึ่งส่งผลทำให้สองราศี
ที่พระราหูกำลังจะย้ายเข้ามาในดวงชะตาต่อไปนี้ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นทันทีค่ะ
ราศีแรกที่พระราหูเข้ามาทับดวงชะตาแล้วเกิดผลดีขึ้นนั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาดีมากค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะถ้าชาวราศีเมษค่ะ
หวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองผลประโยชน์รายได้นะคะ
อะไรก็ได้เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ยจะมีโอกาสได้สมใจปรารถนาค่ะ
รวมไปถึงคนที่กำลังคิดว่าจะลงทุนในหุ้นทองคำกองทุนคริปโตหรือว่าใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้รับผลกำไรที่น่าพึงพอใจเลยทีเดียวค่ะราศีต่อมานั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ
สำหรับชาวราศีตุลนะคะข่าวดีของคุณนั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ
ชาวราศีตุลนะคะมีโอกาสที่จะได้รายได้มีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์จากช่องทางใหม่ใหม่
อาชีพใหม่ใหม่หลังจากที่พระราหูเข้ามาเล็งดวงชะตาของคุณค่ะ
การเปลี่ยนแปลงของชาวราศีตุลก็มีโอกาสเกิดได้หลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนงาน
การเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนออฟฟิศหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตเกิดขึ้นค่ะ
ส่วนกลุ่มราศีต่อมาก็คือกลุ่มราศีที่พระราหูกำลังจะย้ายออกจากดวงชะตาจะมีสองราศีด้วยกันค่ะ
ราศีแรกคือชาวราศีพฤกษกนะคะ ก่อนอื่นหมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพฤษภด้วยค่ะ
เพราะว่าราศีของคุณเป็นราศีที่ดวงมีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
อุปสรรคปัญหาใดที่คุณเคยเจอมาในอดีตก็จะค่อยคลี่คลายไปทีละเรื่อง
และความสำเร็จก็จะค่อยปรากฏขึ้นทีละเรื่องเช่นเดียวกันค่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องดีมากมากสำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีพฤกษกถือว่าเป็นราศีที่ฐานะทางการเงินดีขึ้นค่ะ
มีโอกาสที่จะร่ำรวยมากขึ้นหลังจากที่พระราหูมีการโยกย้ายราศีนั่นเองค่ะ
อีกราศีหนึ่งที่พระราหูกำลังจะย้ายออกจากดวงชะตานะคะ
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ
ข่าวดีก็คือหลังจากที่พระราหูมีการย้ายออกจากดวงชะตาของคุณ
จะส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกษ์ได้พบเจอแสงสว่างในชีวิต
หากมีปัญหาก็จะได้เจอกับทางออกของปัญหานั้นค่ะ
ขอให้คุณค่ะอยากจะทำอะไรคิดอะไรก็ขอให้รีบรีบลงมือทำนะคะ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากค่ะ
หากใครที่อยากจะดวงดีแบบสี่ราศีนี้บ้าง
ไก่ขอแนะนำให้คุณหาโอกาสในการไปไหว้พระราหู
หรือว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกนะคะ
คุณสามารถไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างได้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถวายหลอดไฟนะคะ
เติมน้ำมันตะเกียงหรือว่าการถวายปัจจัยค่าไฟให้วัด
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดียิ่งค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ